ยังอยู่ที่งานบวชนะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะพี่ชายของนาคถูกผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาตักน้ำแข็งในงาน
ก็คือเขาดื่มเหล้าอยู่บ้านข้างนั่นแหละแต่เขาบอกว่าน้ำแข็งเขาหมดเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยมาตักน้ำแข็งผู้ชายคนนี้ชกเข้าไปที่ใบหน้าของพี่ชายนาค ล้มลงหัวฟาดพื้นเสียชีวิตเลยนะคะ
และคนที่ชกเป็นอดีตนักมวยไงคงเข้าจุดสำคัญเต็มที่เลยแหละและมาสุดแรง
เสียชีวิตเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกกู้ภัยอุดรสว่างเมธาธรรม
คือพยายามเข้าไปปั๊มหัวใจผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายชายสุขเจริญอายุห้าสิบสี่ปี
ตอนที่ไปถึงนอนเจ็บหมดสติอยู่กลางถนนคอนกรีตนะคะอำเภอเมืองอุดรธานี
หน้าของผู้บาดเจ็บตอนแรกที่ไปถึงมีบาดแผลยาวประมาณสองเซนติเมตร
แล้วก็มีรอยฟกช้ำที่ไทยทอยด้วยกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมง
แต่ว่าสุดท้ายยื้อชีวิตไม่ได้จริงนะคะเพราะว่าศีรษะและสมองได้รับความกระทบกระเทือนรุนแรง
จึงส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีต่อไปค่ะ
ตำรวจสพนสูงสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุที่มาชก พี่ชายของนาคจนเสียชีวิต
ชื่อว่านายวันเฉลิมเทียมไทยสงฆ์หรือว่าเท่อายุยี่สิบหกปีเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้ขณะที่เขายังคงนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านเพื่อน
ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ตุ๊กตาสุขเจริญอายุสี่สิบเอ็ดปีญาติของผู้ตายระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุก็จัดงานบวชให้กับสามีซึ่งเป็นน้องแท้ของผู้ตายนี่แหละ
มีการทำอาหารเลี้ยงชาวบ้านจ้างวงดนตรีมาร้องให้แขกฟัง
จากนั้นก็มีคนเห็นในเท่อยู่ในอาการมึนเมามาเต้นมั่วอยู่หน้าเวที
แล้วก็ชกเข้าไปที่ใบหน้าของผู้ตายอย่างแรงหนึ่งหมัด
ผู้ตายล้มทั้งยืนศีรษะกระแทกพื้นเป็นถนนคอนกรีตนอนแน่นิ่งอยู่แบบนั้น
กู้ภัยมาช่วยและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ขณะที่นายวันเฉลิมผู้ก่อเหตุเป็นอดีตนักมวยเก่า
ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
แล้วก็มาเต้นอยู่หน้าเวทีวงดนตรี
หลังจากนั้นย้ายไปดื่มเหล้าต่อที่บ้านเพื่อน
บ้านเพื่อนห่างจากงานบวชสามร้อยเมตร

ก็เลยไปขอที่งานบ้านงานบวช
แต่ถูกผู้ตายซึ่งเป็นพี่ชายของนาคเข้ามาล็อกคอเลย
แล้วก็หาว่าอย่ามามั่วหยิบสิ่งของในบ้านงานนะ
ก่อนที่จะปล่อยมือแล้วเดินไปที่หน้าเวที
หลังจากนั้นเดินตามไปอีกนะคะ
แล้วผู้ตายก็ผลักที่หน้าอก
ด้วยความมึนเมาบวกกับโมโหตัวเอง
ก็เลยชกสวนไปหนึ่งหมัด
หลังจากนั้นก็เห็นแค่ว่าเขาล้มลงกับพื้นเท่านั้นเองนะคะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ พอผมเทปุ๊บเขามากอดข้อผม มึงอย่ามั่วมึงอย่ามั่ว คนคนคนแรกครับโมโหว่าตายว่าตายคนนั้น ครับคือว่าคนแรกนะที่ล้ม ครับ ไปวันนี้ผมก็ไปนาห้านนะโอ้เป็นยังเงินดอกคือมาว่าผมมั่ว ใครใครกอดคอ อายุเยอะไหม อ่าคนที่ล้ม
คนนั่นแหละครับ อ่า คนแรกมาฟึดแม่นี่อันนี้อันนี้รุนแรงขึ้นมาปึ๊บก็มาผมก็เลยสวนเข้าไปปึ๊บเขาก็ล้มชกเข้าไปนี่ก็ถึกหนาครับ ชกไปที่ไหนตรงไหน ถูกถูกบริเวณ อะไม่รู้ว่า
คือทุกช่วงที่ให้การกับตำรวจนี่เขายังมีอาการ

เพราะว่าจับกลุ่มตัวได้ขณะหลังเกิดเหตุเลยนะคะ
ก็จะบอกว่าเข้าชกเข้าไปที่หน้า

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเกิดเหตุ
พอช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไปทำแผนกันเลยนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุ